คุณผู้ชมคะโลดแล่นอยู่ในวงการเพลงมานานกว่าสามสิบสองปีแล้วนะคะ
สำหรับพี่ติ๊กชีโร่ของเราแล้วก็มีเพลงฮิตคลอดออกมาเยอะแยะมากมาย
จริง คิดตั้งแต่เราเด็กอะ ติดหูกัน
ตั้งแต่เด็กจนตอนนี้เป็นสาว แล้วเป็นสาว่ เท่านั้นนะคุณ ใช
และตอนนี้ค่ะพี่ติ๊กขอกลับมาจัดคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้ง
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าอาจจะเป็นคอนเสิร์ตครั้งสุดท้ายที่จะเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบนี้นะคะ

แถมยังโชว์ลูกคอเพลงรอรับได้เลยเป็นเวอร์ชั่นกัมพูชาอีกด้วย បងមិនមក។
รอรับได้เลยเป็นเวอร์ชั่นกำพูชาอีกด้วย
โปรดติดตามตอนต่อไป
ทำไมถึงเลือกเขามาร่วมแจมด้วยคะ?

เพราะว่ารวบรวมนักดนตรี วงใหม่ของผม
แล้วก็มีสมาชิกเพิ่มมาก เต็มที่
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของพี่ติ๊กชิโร่นะคะ
อยากจะแดนส์อยากจะโยกก็มาเจอกันได้
มีรอบเดียวเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าแขกรับเชิญเนี่ยแน่นเลย
ปิดท้ายพี่ติ๊กยังขออวดเพลงใหม่
ประชันลูกคอกับซุปเปอร์สตาร์ชาวกัมพูชาอีกด้วยจ้า

แมนไม่ได้เป็นดังแบทแมนเป็นได้แค่แซนแมนก็เธอยังสนใจ ว่าเธอ
รักใคร

ครั้งเดียวรอบเดียวและอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของพี่ติ๊กชิโร่ด้วยนะคะ